แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องราวจะพาไปดูเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นค่ะ
เป็นคุณป้าวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ

ใจบุญมากให้บริการตัดผมฟรีโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน

นี่ค่ะคือนางชวีวันวันเพ็ญหรือว่าป้าวัน

ชาวตำบลสวนกล้วยอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
คุณป้ากำลังตั้งใจตัดแต่งทรงผมให้กับชาวบ้าน
อยู่ภายในวัดบ้านโป่งโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ตัดผมเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือ
มีปัตเตอร์เลียนมีหวีและผ้าคลุม
ก็จะพกใส่กระเป๋าสะพายย่ามมาเท่านี้ค่ะคุณ
กระเป๋าใบนี้นี่แหละป้าวันบอกว่า
ตัวเองเป็นช่างตัดผมมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
เริ่มเรียนตัดผมตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปี
ที่โรงเรียนเชี่ยวชาญเกษากรุงเทพมหานคร
ก่อนกลับมาเปิดร้านอยู่ในชุมชนหลังวัดบ้านโป่ง
ส่วนที่คุณป้าเขามาให้บริการตัดผมฟรี
ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มีลูกค้า
ขอให้ไปช่วยตัดผมคนชะลาหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงตามบ้าน

นับตั้งแต่นั้นมาก็เลยออกบริการตัดผมฟรีให้กับคนชะลา
หรือว่าผู้ด้อยโอกาสโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน

และทำให้คนอื่นมีความสุขที่ได้ตัดผม
ก็เพียงพอแล้วสำหรับคุณป้าวันค่ะครับ
ส่วนคุณตาเผื่อนแซ่อื้ออายุแปดสิบปีนะคะ
คุณตาคนนี้ที่ตัดผมอยู่บอกว่า
ร่างกายตัวเองก็ไม่ได้แข็งแรงด้วย
อายุอนามก็มากขึ้นเรื่อยเดินเหินไม่ค่อยสะดวก

และคุณป้าวันก็อาสามาตัดผมให้ฟรี

ที่ยังไม่ลืมผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็ไม่ลืมผู้ด้อยโอกาสในสังคมด้วย

ทรงผมใหม่ถูกใจมากจ๋าสุด
แหมตาเผื่อนนี่ยิ้มหวานเลยเชียว
คนชะลาเขาอยากตัดผมให้เฟี้ยวฟ้าวบ้าง